ติดตามข่าวสารกันหน่อยช่วงนี้เรามาดูเรื่องของการเมืองแบบเข้มข้นเหลือเกิน
ใช่ต้องบอกว่าการเมืองนะคุณขึ้นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐไม่เว้นแต่ละวันเลย

ตอนนี้พักไทยรักษาชาติฮึกเหิมมากนะวันนี้เป็นภาพใหญ่ขึ้นหน้าหนึ่งด้วยนะ
เพราะว่าบรรดาสอสอพักเพื่อไทยตบเท้าเข้าไทยรักษาชาติเยอะมาก

เป็นชื่อที่คุ้นหูกันหมดเลยคุณผู้ชมไหนจะนายจตุรนฉายแสงมีนายนิคมไวรัชพานิช
นายพิชัยนริพพันธ์นายณัฐวุฒิสายเกลือนายประพัฒน์จงสงวนโอ้โห
ขึ้นมาชูสัญลักษณ์นี้เขาบอกว่าเป็นสัญลักษณ์แทนพักว่า
โลกก้าวไกลไทยต้องก้าวทันเขาบอกเขาพร้อมมากในการสู้ศึกเลือกตั้งครั้งนี้
ถูกต้องแต่เขาบอกว่าการที่เข้ามาเนี่ยไม่ได้มีความขัดแย้งภายในพักเพื่อไทย
แต่ว่ารัฐมนูลไม่ได้ออกมามีไว้เพื่อพักใหญ่
ดังนั้นต้องมีพักเล็กที่มีอุดมการเดียวกันเนี่ย
รองรับเรื่องของจำนวนสอสอในสภา
เพื่อให้มันมีที่นั่งมากพอในการเข้าจะไป
มีสิทธิ์มีปากมีเสียงในสภานะฮะ
ไปฟังเสียงของนายจาตุรนฉายแสงกันหน่อยนะครับ
เพื่อไทยเพราะว่ามีความขัดแย้งใดๆ
ไม่ได้ขัดแย้งกับกับ แกนนำพรรคหรือใครในพรรคเพื่อไทย
ไม่มีปัญหาความแตกต่างทางอุดมการณ์หรือนโยบาย
แล้วก็ไม่ใช่ว่าผม ไม่มีบทบาทหรือไม่สามารถทำงานและ
เพื่อให้ พรรคนี้ เป็นยานพาหนะ ที่จะทำให้นักการเมืองและพรรคการเมือง
ฝ่ายประชาธิปไตย หลีกเลี่ยงกับดัก
ตามระบบกติกาที่ถูกวางไว้
ที่ย้ายไปร่วมงานกับภักดิ์ไทยรักษาชาติมีใครบ้างเยอะนะ
มีนางทิติมานายวุฒิพงศ์ฉายแสงนายนัทวุฒิสายเกลือ
นายวีรการมุสิกพงศ์นายก่อแก้วพิกุณฑอง
นายแพทย์เหวงโตจิราการนางสาวอนุตมาอมรวิวัฒน์

แล้วก็ยังมีนายประพัฒน์จงสงวนอดีตผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทย
นายนิคมไวรัชพาณิชย์อดีตประธานวุฒิสภา
นายนรวิทย์ล่าแหล่งอดีตทนายความของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัฒน์อดีตนายกรัฐมนตรี
ประธานชมรมโครักษ์อุดรด้วยนะครับ
ทางด้านของนายภูมิธรรมเวชยชัยเลขา
ที่การพักเพื่อไทยก็บอกว่าเข้าใจนะ
เข้าใจสมาชิกทุกคนที่ออกไปแหละเพราะว่า
รัฐธรรมนูลไม่ได้เขียนออกมาเพื่อพวกเรา
เป็นธรรมดาที่สมาชิกจะต้องไปหาเส้นทาง
เพื่อการทำงานทางการเมืองตามระบบรัฐสภา
แล้วก็แก้ไขปัญหาให้กับประชาชน
ละออกครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นการจากกันด้วยดี

จะเป็นพักใหญ่ที่มีบุคคลที่พร้อมทำหน้าที่ในรัฐบาลต่อไป
ต้องบอกว่าการเมืองที่กำลังจะมาถึงเนี่ยน่าจับตามองจริงนะคุณผู้ชม
ว่าเขาวางแผนที่จะเล่นเกมนี้กันยังไงสุด
มุ่งหมายของทุกคนคือชัยชนะถูกไหม ต้องดูกันว่าคือฟังจากรายชื่อแล้วเนี่ยคนที่ออกมามันไม่ใช่ไม่ใช่สมาชิกตัวเล็กๆเลยนะ เป็นคนที่เรารู้จักกันดีเป็นระดับแกนนำก็มี เหมือนเป็นสาขาสองไหมอะถูกต้อง อืม อืม มันเหมือนเป็นการวางหมากวางเกมอะไรกันอยู่กระจาย